คุณผู้ชมพาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นหน่อย
สามีภรรยาเขาก็ไปนอนอยู่ที่เฝ้าไร่ที่มันเฝ้าไร่มันสำปะหลัง
ปรากฏว่ามีช้างมาสามตัวค่ะ
ช้างป่าบุกเข้ามาทำร้าย

ฝ่ายสามีเนี่ยเผลอไปสะดุดล้ม
แล้วโดนช้างใช้งาแทง
ส่วนภรรยานะคุณผู้ชมไปคว้าเอามุ้งมา
แล้วพันรอบตัวเลยไปแอบอยู่ใต้รถสิบล้อค่ะ
ท้ายที่สุดภรรยารอดตายบุดหวิดเลยนะคะ
นี่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเลยนะคะ
บริเวณไร่มันสัมปะหลังท้ายหมู่บ้าน
บ้านคลองหินที่ตำบลลำนางรองอำเภอโนนดินแดงที่บุรีรำ

บอกว่ามีคนโดนช้างทำร้ายจนเสียชีวิต
ทีนี้ตำรวจก็เลยเดินทางไปตรวจสอบ
ไปเจอศพของสามีคือนายสุรศักดิ์
พิจารณาคอนบุรีอายุ ยี่สิบหก ปี
สภาพตอนที่ไปเจอเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม
โดนช้างป่าใช้งาแทงใต้ราวนมขวาทะลุถึงด้านหลังเลยค่ะ
ส่วนภรรยาคือนางสาวสุรีรัฐทบวงศรีอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ก็เล่าให้ฟังนะเธอยังตกอกตกใจไม่หายเลยอะ
บอกว่าเมื่อวานนี้ตัวเธอกับสามี
แล้วก็พ่อของสามีรวมถึงคนงานสักสิบคนได้
มาเก็บมันสำปะหลังแล้วก็ปลูกมันสำปะหลัง
ทีนี้พอตอนกลางคืนก็นอนเฝ้าไร่มันสัมปะหลัง
กับสามีสองคนก็กางมุ้งนอนข้างรถสิบล้ออยู่อะค่ะ
ทีนี้ตอนกลางดึกจู่ช้างป่าดงใหญ่สามตัวคุณผู้ชม
มันเดินเข้ามาแล้วก็ใช้งวงลากมุ้งออก
สามีตกใจตอนนั้นวิ่งหนีค่ะ
แต่สามีไปสะดุดล้มก็เลยถูกช้างใช้งาแทงเสียชีวิต
ส่วนตัวเธอก็เอามุ้งมาพันรอบตัวเลย

แล้วทีนี้พอไปหลบข้างใต้ช้างมันก็มุดเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วนะ
ช้างมันก็เดินหายไปทำให้เธอรอดตายมาได้
ส่วนช้างป่าที่ทำร้ายสามีเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นช้างงาเดียว
ที่เคยมาทำร้ายเคยมาเหยียบ
เคยมาเหยียบชาวบ้านเสียชีวิตก่อนหน้านี้แล้วด้วยนะคะ